รู้สึกว่าปีนี้นะฮะจะมีผู้เข้า ชิงรางวัลออกมา
กลางวันใครกำกับใครจัดหรือข่าวใส่ไข่ทำของเราเอง เราเนี่ยจัดเอง

เป็นดาวรุ่งชายปี ห้าแปด แล้วก็ดาวรุ่งหญิงปี ห้าแปด

ฝ่ายหญิงก่อน ฝ่ายชายก่อน ชายก่อน นี่ ผู้ชายจะเป็นใคร
ได้อันดับห้าได้แก่ โก้วสิน
เป็นนุ่มโสดที่ชนะการประกวดนะฮะ

แล้วก็ได้เล่นละครเรื่องแรกก็คือเรื่องชิงนาง
แล้วก็มีฉายาว่าโก้ปากแดง
เพราะว่าปากเขาจะแดงกว่านางเอกด้วยซ้ำ

ก็ใช่นี่ไงนี่เขาเล่นหลายเรื่องนะเอ่อ
มีเนี่ยเลือดตัดเลือดใช่ไหม

เอออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออออ

มาต่อที่ฝ่ายชาย ฝ่ายชาย
อันดับสี่ได้แก่ มาสุ จัญญา ไข่วะ เป๋า

ก็ตอนแรกเนี่ยเขาเป็นดีเจก่อน

ใช่ซิตคอมแล้วตอนแรกก็เล่นเป็นดีเจ

แล้วก็แสดงซิตคอมเรื่องคลื่นใสวัยปิ๊งทางช่องห้า
แล้วตอนนี้เนี่ยนะดังมากเลยนะ
ขอเป็นเจ้าสาวสักครั้งให้ชื่นใจ
มาถึงบทเป็นคุณมาถึงบทบาทอันเรียกได้ว่าสาวกรี๊ดกันเลยนะตอนนั้น
และตอนนี้เนี่ยกำลังเล่นละครเรื่อง
ของพี่หน่อย เรื่องนี้เลยปุรำปรำปรา
ปราปรา เป็นพระเอกใช่ไหม อ้าวโอเค ต่อไปของผมบ้าง ฝ่าย ใช่

คือ นิชา ใครนิชา ใคร นี่ไง เล่นไพ่เจ้า

ไม่ใช่คือดูแต่ละครคุณรู้จักเหรอ รู้จักฉันดูสบายเจ้า

โกหก ฮะ
เออรู้จัก คุณรู้จักแต่ไม่แต่นี่ไม่รู้จัก

ช่องแปดช่องเก้าช่องสิบเอ็ดช่องยี่สิบสอง

เยอะ คือต้อง ยอมรับ ดาราทุกวันนี้เมื่อก่อนในวงการบันเทิงก็จะมีดาราเราจะรู้จักกันหมดทุก คน ดาราเยอะมาก

ลองทุกวันนี้สิไปเดินตรงไหนมีแต่ดาราดารามีเกินพันแล้วมั้ง
รุ่นสุดท้ายนะที่ผมรู้จักแล้วก็เหมือนกับเป็นในกลุ่มที่รู้จักกันจริง ๆ นะ
ผมว่ารุ่นปอทฤษฎีอะ เออใช่ที่สนิทกันนะ power tree มันก็คือ เออ power tree นะแล้วก็แล้วก็จบละ เอามามันก็มาต่ออีกนิดหนึ่งก็จะเป็นรุ่นณเดชน์มาอะไรเงี้ยแล้วก็ ถ้า
ณเดชน์ไม่ได้อยู่กับเอเราก็ไม่รู้จักหรอก จริง เออนั่นก็ เนาะอ้าวโอเค ดังจากสะใภ้เจ้านิชา ดังจากสะใภ้เจ้า
เสียงโทรศัพท์ นิชาหรือนิชาวนิชาใช่ไหม นิชานิชา

แบบก่อนเหรอเป็นลูกคุณหนูมาก่อน
พลอยชวะ ชวะ อ๋อเมื่อก่อนเป็นแฟนตองพระคณะมัยมาก่อน

ผมไม่รู้ผมไม่เคยรู้เรื่องอะไรในวงการบันเทิง

นี่แล้วเขาดังมากตอนที่เขามาเล่นละครเรื่องนี้เลย
เพื่อนรักเพื่อนริสยาเป็นละครที่แบบแบบฮือ
คุณไอ้ม้าเล่นด้วยไง คุณไอ้ม้าเล่นด้วยไง

นะครับฝ่ายหญิงอันดับสามได้แก่น้องพลอยชมพู
อันนี้คือเป็นดังจากเขาเรียกว่าอะไรนะยูทูป
ร้องเพลงอะไรอย่างนี้นะครับรายได้เธอยังไง
ขอบอกไม่ต้องออกจากที่บ้านเลยนะ
คนไปดูยูทูปนางนางเคยได้รายได้เดือนละเป็นล้านล้าน

เพราะมีคนตอนนี้สองร้อยล้าน

ทำบ้างดีกว่า อ๋อคุณมีถึงล้านหรือยังคะ?
พี่ก็ต้องไปพี่ก็ต้องไปแข่งกับพวกสุเทพวงคำแหงอะ นางมีสอง
ล้าน นางมี สองร้อย ล้านวิวอะ ฝากตบปากหน่อย
ในแต่ละวิว แม่นางเมื่อก่อนออกออกออกซิงเกิลออกอัลบั้มทีเนี่ย แม่นางไม่ต้องไปให้ค่ายไหนออกนะคะ แม่นางไปหาโซ
ฟามาให้ลูกสาวถ่ายมิวสิกวิดีโอแล้วก็ลงยูทูปอย่างเดียว นางเล่นหนังตอนตอนนี้นางเล่น
นี้นางมาเล่นละครอยู่ช่องวันเล่นหนังแล้วเดี๋ยว กุมภา

ของคุณทงชัยแมทอินไต ไปรวมวงทงชัยกับเขา ไปดู
ร้องเพลงเวียดนงเวียดนาม แซ่บแล้วฝ่ายชายอัน ต่อไปต่อไปฝ่ายชายฝ่ายชาย
สองได้แก่บิ๊กเอ็มลิขิตบุตรพรม

องเป็นเก้งเหรอ น้องเป็นเก้ง พระเอก ไม่ใช่ผมว่าฝ่ายชายใช่ไหม ผมไม่รู้จักบิ๊กเอ็มเหรอ ผมไม่รู้ เขาหล่อมากนะแต่ตาเขาสวยไง หนุ่ม
อ้าวหน้าหวาน ล่ะ จมูกแก้ยัง จมูกนางไปแก้มาใหม่นะ เฮ้ยเขาหล่อมากนะ
แต่เขาเล่นข้ามมากับพระผมเห็นเขามีหนวดนะ คีตาโลกาพรา ดังจากคีตาโล คีตาโลกาคีตาโล
อ๋อนี่ไปแก้จมูกมาใหม่แล้วหรอ

ถ้าดูตอนนี้ก็หล่อดีค่ะจบ จบ

โอเค ดาวรุ่งช่องเจ็ดช่องเจ็ดดันกัน

มากดังมากจะบอก ทำไมหนุ่มอย่าไปว่าน้องเขาเป็นอย่างนั้นไม่ได้

คือคนนี้คือใคร
เมลดา ยายกัลยาไทยซุปเปอร์โมเดลไง

ไม่ต้องบอก เขาเล่นอะไรเขาเล่นละครอะไร

ใคร

ไทยซุปเปอร์โมเดลคาดเชือกคาดเชือก
เรตติ้งดีมากคาดเชือก

คาดปากแล้ว ไม่ให้แล้ว ไม่รู้ก็ไม่รู้

อันดับหนึ่งฝ่ายชายได้แก่

จริง ดีเจภู

เพราะว่ามันไม่เคยมีคนที่แบบว่าอยู่ดีทะลุ

พี่คนเราดวงมันถึงที่เนาะ
ทุกอย่างเมื่อหน้า คุณเชื่อเขาว่าดูถึงที่ไม่ได้คุณถึงที่คือตาย
เพราะอะไรรู้ไหม เพราะอะไรรู้ ไหมเขาถึงได้ ดังอย่างนี้ อืม จังหวะชีวิตเขา

เราพูดกันตรงเมื่อก่อนเขาไม่ได้เป็นคนหล่อขนาดนี้ถูกไหม

เดี๋ยวฟังก่อนสิอย่าเพิ่งเร็วสิ

เขาเนี่ยคนไม่หล่อส่วนมากมีเสน่ห์ถูกไหม

เขาเป็นคนมีเสน่ห์เขาจะพยายามทำตัวเขาให้มี

มันได้สองอย่างเลยคือมีเสน่ห์ด้วยและหล่อด้วย

มักจะมีเหมือนกับศักยภาพในตัวเองออกมาทดแทน
คือการสนุกสนานเฮฮาเล่นตลกอะไรไม่

เป็นดาราที่คนแตะต้องได้

มดดำผู้ชอบอยู่โลกส่วนตัว
มดดำผู้มีส่วนตัวสูง

จริงมันมีเสน่ห์ เธอรู้ไหม

ฉันเดินเข้าไปเลยฉันไปกรี๊ดอย่างนี้

กอดฉันแล้วก็อุ้มฉันเข้าไปในรายการ

แต่ถ้ามดดำเดินเขากรี๊ดแล้วมดดำเดินขึ้นไป

เอารองเท้าจิ๋วเอารองเท้าตบเลยแหละ

อาจจะนานกว่าดีเจพุทธด้วย

อันดับสองจากการ การเรตเรตติ้งทั้งหมด นางช ดานางชดานี่เรตติ้งสูงสุดอันดับสองเนี่ยแหละยายแย้มแต่เป็นอันดับหนึ่งของทางช่องสามเขา อันดับหนึ่งเป็นอะไร นางช ดา
แต่นี่แหละตัวเรียกเรตติ้งจริง
อันดับหนึ่งเลยนะอันนี้เป็นดาวรุ่งนะครับ

ของคุณนี่ดาวรุ่งฝ่ายหญิงฝ่ายชายตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทั้งหมด
มีเหรอ คุณคิดว่าในตลอดระยะเวลาคนที่ละครก็ไม่ต้องเล่น เดินแบบก็เดินบ้างปะป้า

คุณคิดว่าเป็นใครก่อนดีกว่า ผมคิดว่าเป็นใครเหรอ เอ่อทัศน์นัตะกัวทุ่ง
บ้า คุณคิดว่าเป็นใครบางคนบอกเอมมี่แม็กซิมหรือเปล่า

ดาวผีพุ่งใต้ถ้าคุณคิดว่าผีพุ่งใต้ที่เราจะต้องพูดถึงตลอดเวลาจะต้อง

นัทกัวทุ่ง เรื่องอะไร เดี๋ยวช่วงหน้าเรามาดูท่านผู้ชมคิดว่าเป็นใครฮะ

เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอพร้อมกับกระดานกระดานวิเศษ